ว่ามีผู้หญิงคนนึงไปร้องเพจสายใหม่ต้องรอด
ว่าเขาถูกเว็บไซต์การพนันออนไลน์
ที่โอ้โหเงินหมุนเวียนวันหนึ่งห้าสิบกว่าล้านอะ

เพื่อให้เขาตามหาคนที่ไปเปิดบัญชีม้า
แล้วปิดบัญชีหนีไปติดต่อไม่ได้

แล้วก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันมีตำรวจเกี่ยวหรือเปล่า
เพราะเธอบอกว่าเหมือนมีตำรวจนอกเครื่องแบบมาขู่เธอ
วันนี้ค่ะผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอด

ก็ไปแจ้งความกับตำรวจสพบังบัวทองที่นนทบุรี
คุณแจงผู้เสียหายบอกว่าพนักงานเว็บพนันออนไลน์
ขอให้เธอหาคนมาเปิดบัญชีหมุนเวียนเงินให้กับเว็บไซต์

เธอเลยส่งเบอร์ติดต่อของนายวิเชียน
คนที่ไปเปิดบัญชีม้าส่งไปให้

การเปิดบัญชีม้าเนี่ยจะได้รับค่าเปิดบัญชี

แล้วก็ได้ค่าตอบแทนเป็นเดือนเดือนละห้าร้อยบาท
ส่งบัญชีนี้ให้กับตัวแทนของเว็บพนัน
เขาจะได้ใช้เป็นเงินหมุนเวียนลักษณะมันเป็นแบบนี้แต่มันผิดกฎหมายนะคะ
ปรากฏว่านายวิเชียนแอบเอาเงินในบัญชีออกไปใช้
ล้านสี่ก็จะมีอยู่สามธนาคารธนาคารหนึ่งล้านหนึ่งธนาคารหนึ่ง
อีกแสนนึงอีกธนาคารหนึ่งอีกสามแสน
ทีนี้ พอเว็บพนันตามเงินจากวิเชียนไม่ได้ตามกับเธอแทน
นัดเธอไปร้านอาหารที่อำเภอไซน้อยจังหวัดนทบุรี
เจ้าของเว็บมากันสองคนพาชายชะกันสองคนมา
เธอบอกว่านี่แหละสงสัยว่าเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ
เอากุญแจมือมาวางขู่บังคับให้หาเงินมาชดใช้
เธอปฏิเสธนะคะแล้วก็บอกว่าไปคุยกันเองสิเธอไม่เกี่ยว
นอกจากนี้ส่งคลิปที่เห็นตำรวจมาช่วยเคลียร์
ปลดบัญชีมาให้เธอดูแล้วก็บอกว่าเนี่ยตำรวจเคลียร์ได้
ถ้าเธอไม่ทำตามจะถูกอุ้มไปขังให้ไปเป็นอาหารของวาน
เธอก็กลัวพยายามจะหนีแต่ถูกยึดรถเบนท์ของสามีเอาไว้
มีเงื่อนไขว่าถ้าอยากได้รถคืนเอาเงินห้าแสนมาไถ่สิ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ สามสิบ พฤษภาคม เธอแจ้งความสภ.บางบัวทอง
ตำรวจที่รับเรื่องบอกว่าอย่าแจ้งความเลยเดี๋ยวเว็บพนันโกรธเอา
แล้วเธอจะเดือดร้อน ตอนนั้นคุยกันในแชทค่ะ
ก็เหมือนว่าเขาจะปลดล็อกมีตำรวจเขาจะปลดล็อกปลดล็อกบัญชีให้
แล้วก็เดี๋ยวต้องพาพวกนี้ไปถอนช่วยติดต่อให้หน่อย
แต่หนูก็ติดต่อไม่ได้หรอกเพราะว่าหนูไม่ได้ยุ่งอะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
แล้วจังหวะที่เขาเอารถเราไปคือมันเป็นช่วงที่แบบไปร้านอาหารไหมหรือว่า
หลังจากนั้นหรือยังไง เป็นช่วงไปร้านอาหารค่ะ
ก็คือพอคุยกันตามไอ้คนที่ชื่อวิเชียนไม่ได้
เขาก็ตัดสินใจเอารถเราไปเลย ใช่เหมือนแบบ
จะให้ค้ำประกันไว้ก่อนเอารถไปอย่างเงี้ยค่ะ เขาขู่จะทำอะไรไหม
นี่คือคุณสุชาดานักข่าวของเราอะนะคะ
คุยกับคุณแจงผู้เสียหายที่นั่งหันหลังให้เรา
ก็เลยบอกว่าไหนคุณแจงลองไหมล่ะ
ลองติดต่อนายวิเชียนอีกสักครั้งหนึ่งไหมล่ะ

ก็เลยลองเหมือนเขาบล็อกเบอร์

คือคุณแจงเคยให้นายวิเชียนเอาเงินมาคืน
จะได้จบเรื่องแต่ในวิเชียนก็บ่ายเบี่ยง
แล้วหนีหายไปไหนก็ไม่รู้คราวนี้ติดต่อไม่ได้แล้ว
เอาเงินจากบัญชีม้าที่เปิดให้แก๊งพนันออนไลน์ไปล้านสี่ใช่ไหม

ท่านผู้ชมครับเมื่อกี้คุณแจงเขาพูดถึงเรื่องร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ใช่ไหมที่ว่านัดเจอเจรจากัน

ต้องเอาเงินไปถ่ายห้าแสนนี่ฮะคุณสุชาดาก็เลยไปที่ร้านแห่งนั้นเลยนะครับ

ลงพื้นที่ไปดูจุดเกิดเหตุ
ทางเพจสายใหม่ต้องรอดก็ไปด้วย

ไปเจอตู้ม้ากับตู้สล็อตด้วย

นี่ผู้เสียหายที่เขามาแจ้งความก็ไปด้วย
คุณสุชาดาถามเจ้าของร้านนะ

เมื่อวานเนี่ยเห็นรถเบ้นคันหนึ่งมาจอดหน้าร้านจริง

ทางร้านยืนยันว่าไม่รู้เรื่อง
ว่าเขามานัดมาเคลียร์ตำรวจแก๊งพนันออนไลน์อะไร

วันเกิดเหตุก็เห็นว่าที่โต๊ะอาหาร
ที่เขานั่งคุยกันไม่มีความผิดปกติอะไร
ไม่มีการข่มขู่อะไรทั้งสิ้น
ไม่มีเอากุญแจมืออะไรมาวางก็ไม่มี
ที่บอกมีผู้ชายผมสั้นเกลียน
คือมันจำเป็นต้องเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบทั้งหมดหรือเปล่า

แล้วที่สงสัยก็คือทำไมผู้เสียหายเนี่ย
ต้องมากล่าวหาว่าทางร้านรู้เห็นกับ
แก๊งพนันออนไลน์แก๊งนั้นทั้งๆที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ส่วนเรื่องตู้ม้าตู้สล็อตที่อยู่ในร้านเนี่ย
เจ้าของร้านก็บอกเขาไม่ขอพูดก็แล้วกัน
อ่าผมพูดถูกไหม ผมไปร้านอาหาร เขาจะทะเลาะอะไรกัน ผมไม่รู้ เขาเข้ามาเขาเป็นลูกค้าของผม เราก็ต้องต้อนรับปกติแล้ว ใช่
แม้กระทั่งโจรหรืออะไรก็แล้วแต่ไปป้นใครมาผมไม่สามารถรู้ล่วงรู้ได้เขามานั่งกินร้านผมผมก็ต้องต้อนรับเขา เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ให้ความร่วมมือกับทาง

ทางร้านที่เกิดเหตุเขายืนยันว่าเขาไม่รู้เรื่อง
ทีนี้คุณสุชาดาไล่ไปไล่มาเนี่ย
มีคนคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาคือผู้หวังดี
เราก็ไม่รู้คือใครนะเขาอ้างว่าอย่างนี้ฮะ
เขาส่งคลิปเสียงระหว่างที่เขาคุยกับใครสักคนหนึ่ง

ในการสนทนากันเนี่ยเขาอ้างว่าอย่างนี้
วันเกิดเหตุเนี่ยทางฝั่งของผู้เสียหายที่ไปแจ้งความเนี่ย
ความจริงเนี่ยเขารู้เห็นเป็นใจกับคนที่ชื่อวิเชียน

คาดว่ารถเบ้นคันนั้นเนี่ยพอมาตกลงเจรจากันที่ร้าน

ก็เลยเหมือนกับก็ให้รถเบ้นไปก่อน

ที่ส่งมาให้คุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย
เขาอ้างว่าก็ผู้เสียหายนั่นแหละ
เป็นคนให้กุญแจรถเบนท์กับฝั่งแก๊งพนันออนไลน์เอง
ไม่มีการข่มขู่ไม่มีการขู่ฆ่าเลย
ที่อ้างว่าเป็นของผู้เสียหายเนี่ย
ที่มีการพิมพ์ข้อความในเชิงขอโทษ

ค่ะ เขาบอกว่าไปข่มขู่แล้วก็สะกดรอยตามยึดรถมันทั้งที่แบบมันมันมันไม่ได้เต็มใจบอกยึด

เข้าไปเกี่ยวข้องจริงหรือไม่อย่างไรตามที่ถูก